เล็กธีรเดชคุณผู้ชมค่ะออกงานล่าสุดแต่งตัวมาหล่อฉันหล่อมากดูสินะคะ
แต่ที่อดแซวไม่ได้ก็คือเครื่องประดับทุกชิ้นเลยจ้ะที่ใส่มาเนี่ยของขวัญวันเกิด
อ๋อเหรอ อ๋อโบเมลดาซื้อ ผู้หญิงซื้อให้ โบเมลดาซื้อให้อาจจะเป็นยังไงฟังอเล็กเล่าหน่อยจ้า

มีตุ้มหู มีแหวน
น
มีอะไรอีกไหมคะ หัวใจมีอะไรนี่
แหวนสร้อยข้อมือแล้วก็หัวใจ หัวใจ
นี่เรียกว่าเล่าหรืออวดก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใส่มาข้อมือตั้งแต่ปีก่อนก็ใส่มาต่างหูอีกอะไรอีก
มากันเยอะแยะเลยเข้าใจว่ารักแฟนป่ะ
ใส่มาครบทุกชุดทุกปีแบบนี้พูดได้เลยว่ารักเวอร์
เห็นแบบนี้นะคุณผู้ชมอยากเห็นคู่นี้เขาออกงานคู่กันเหมือนกันนะ
ว่าแต่ว่าไปมาเขาคบกันจะสองปีแล้วนะ
แต่ว่ากลับเป็นคู่ที่ไม่ค่อยได้ออกงานคู่กัน
วงเอเวนต์งานคู่ไม่ค่อยมีจ้างหรือยังไง

หรือว่าน้องโบกับอเล็กเนี่ยตั้งใจจะไม่รับหรือเปล่า
ค่อยมารับอีกทีนึงคืองานแต่งงานอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นยังไงฟังอเล็กดีกว่าค่ะ

คิวอาจจะไม่ชนกันเพราะว่าน้องก็ยุ่งมาก
รับครับ รับครับ มองทุกกล้องเลยนะเนี่ย หรือว่าหรือเพราะว่ารับคู่กันแล้วค่าตัวมันพุ่งหรือว่ายังไง จริงๆไม่เลยนะตอนนี้ก็เคยคุย
กับผู้จัดการแล้วว่าว่าเราไม่จำเป็นเพราะว่าเราก็

รับครับนะเออแต่คู่นี้เขาขยันหวานกันเนาะ